ไปดูเกมนะครับไทยลีกกันบ้างครับซึ่งชมบุรีก็
คะแนนครับ นัดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเกมตกค้าง
แล้วก็เป็นศึกดาร์บี้แมชของภาคตะวันออกด้วย
ชุดน้ำเงินชุดเก่งนะครับ จังหวะเปิดของพานุพงศ์พลซานาทีที่ เก้า บอลไปถึงแฮร์สัน
ทิ้งตัวหม่งให้กับชลบุรีครับขึ้นนำเร็ว จากนั้นนาทีสามสิบห้า
พีทีระยองครับมีจังหวะได้ซัดลูกนี้ บอลฉลับไปฉลับมา
มงชนคานไม่เข้านะครับจังหวะนี้ วิกเตอร์กาโดโซนะครับ
มงชนคานและบอลไปโดนผู้เล่นของชลบุรีกระดอนชนเสานะครับ
ไม่ผ่านเส้น จากนั้นกลับมาครึ่งหลัง
จับแล้วซัดเข้าไปประตูแรกในสีเสื้อชลบุรีด้วย
และนาทีหกสิบเอ็ดเจ้าบ้านครับนำเป็นสามศูนย์
แต่ว่าดูจากภาพช้าล้ำหน้าชัดเจนนะครับเนี่ยครับ
บอลยังไม่ออกจากเท้าของธีรเทพนะครับยืนล้ำไปแล้วครับไคออน
แต่ทำประตูไม่ได้ชมบุรีชนะ สามศูนย์ เก็บสามแต้มมีเพิ่มเป็นสามสิบหกคะแนน
ที่เจ็ดของตารางทิ้งห่างโซนตกชั้นเก้าแต้ม
ส่วน พี ที ระยองนะครับมี สามสิบสี่ แต้มหล่นไปอยู่ที่ สิบเอ็ด แต่ว่ายังนำห่างโซนตกชั้น เจ็ด แต้ม
ก็เหลือโปรแกรมอีกสามนัดนะครับโดยเกมไทยลีกนัดต่อไป
จะแข่งกันกลางสัปดาห์นี้ครับวันที่สองและสามตุลาคมก่อนพักให้กับทีมชาติ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับชนะทิพย์สงกระสินก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวญี่ปุ่น
เกี่ยวกับอากิระนิชิโนที่เข้ามาทำทีมชาติไทยว่า
นิชโนเป็นคนที่พูดน้อยสุขุมรวมถึงก็ได้แนะนำนักเตะไทย
หากได้มาเล่นที่ญี่ปุ่นคืออย่างแรกนะครับใจต้องสู้เป็นหลักครับ
ผมว่าเขาเป็นคนค่อนข้างจะ ไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่ครับสุขุมหน่อยพูดน้อย
ถ้าได้มาเล่นที่นี่แน่นอนว่ามีฝีมืออยู่แล้วแต่ว่าหนึ่งอย่างก็ต้องมีก็คือใจต้องสู้ก่อน
เพราะว่า ด้วยสิ่งรอบข้างมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ อย่าลืมเชียร์กันนะครับ ทีมไทยมีโปรแกรม สอง เกมครับ หลังจากนี้เดือนตุลาคมก็คืออุ่นเครื่องนะครับปฏิทิน FIFA Day เป็น International Friendly Match A Match เลยนะครับ ทีมไทยเจอกับคองโก ทีมอันดับที่ เก้าสิบ ของโลกนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคมที่ Leo Stadium แข่งขัน หนึ่ง ทุ่มครับไทยรัฐทีวีก็เริ่มเข้า
จากนั้นนะครับ สิบห้า ตุลาคมบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่มจีนนัดที่สามครับ
ไปดูกิจกรรมของพี่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองครับ
อดีตกุญสือทีมชาติไทยในฐานะประธานมูลนิธิซิโก้
ก็ทำการประถมนิเทศนักเรียนในโครงการทุนฟุตบอลนะครับ
ฟุตบอลเยาวชนเฉลิมพระเกียรตินะครับถวายองค์ราชันจำนวนสิบห้าคนที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศ
ซึ่งทั้งหมดก็จะได้ทุนไปฝึกภาษานะครับแล้วก็ทักษะ ลูกหนังถึงอังกฤษระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้
แล้วก็จะมีโอกาสได้ชมเกมพรีเมอร์ลีกคู่ระหว่างเลสเตอร์เปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่ด้วย
เช่นเดียวกันครับ ช่วงนี้เราไป